ที่แรกไปกันเลยที่บริเวณสาราพักร้อนหน้าวัดแปดแก้วนะคะ
ที่ตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
มามา นี่ นี่จอม ปลวกขนาดใหญ่ยักษ์แบบเนี้ยสูงสองเมตรไป ค่ะไปค่ะ หุย เฮ้ยโอ้
ใหญ่มากนะคะชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพ่อปู่จอมทอง
จอมปลวกนี้โผล่ขึ้นมาอยู่กลางสาลาไม้

ใบตองครับจอมปลวกใหญ่ขนาดนี้
สาราไม้ไม่โดนแทะกินหมดแล้วฮะ
จอมปลวกปลวกยังไม่ได้แทะสาราตรงนั้นไป

คือมันใหญ่มากแล้วมันก็สูงมากแล้วมันก็แปลกตามากคือชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยเห็นจอมปลวกที่มันขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสถิตอยู่นะแล้วก็ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ส่วนใครที่ยังไม่เคยเห็นแล้วได้ยินข่าว
โอ้โหแห่เห็นเดินทางกันมาขอโชคขอลาบเพียบ
ดูจากร่องรอยร่องรอยอารยธรรมของจอมปลวก
เราก็จะรู้ว่ามีทั้งรอยของแป้งล่ะ

และที่สำคัญบางคนเข้ามาขอโชคขอลาบแล้วเนี่ย
สมหวังดั่งใจมีชุดไทยสบายเฉียงมาถวาย
ก็มีมาแล้วเป็นการแก้บน

ถูกต้องเนี่ยพวงมาลัยก็มาแก้บนมากราบไหว้
คือเป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาแบบนั้นนะคะ
ไปต่ออีกหนึ่งที่ที่จังหวัดพยาวเจ้า
สาเหตุที่ต้องบุกมาที่นี่
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า

มีจอมปลวกที่แปลกถึงสองจอมด้วยกัน
แต่ที่ทำเอาชาวบ้านเจ้าของบ้านโอ้ยงงฮือฮาไปก็คือ

ปลายยอดของจอมปลวกอันใหญ่เนี่ย

มัน มีคล้ายๆกับเสาอากาศนะครับมัน มี
ลักษณะคล้ายกับรูปหงอนของพญานาคคุณดูดูชัดจอมปลวกอันใหญ่เนี้ยดู
แล้วมีประมาณสี่หงอน แทงออกมาคล้ายๆกับหงอนพญานาค สี่หงอนด้วยกัน สี่หงอน นี่ดูดูดู
ลักษณะเหมือนไหมคุณผู้ชมลองพิจารณากันดู
คุณสังเกตกันเอาเองแล้วกันดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมือนมากน้อยขนาดไหน
แต่ชาวบ้านเขาว่ากันแบบนั้นนะคะ

คือจะว่าไปเนี่ยนะลักษณะมันก็ค่อนข้างที่จะมีความคล้ายกัน
ปลวกแรกที่ขึ้นมาเนี่ยลักษณะก็จะเป็นขนาดเท่าฝ่ามือ

และต่อมาก็มีจอมปลวกเพิ่มขึ้นมาอีก
นั่นก็คือขนาดใหญ่ที่เป็นลักษณะแบบนี้
คล้ายกับรูประคังคว่ำเนี่ยค่ะ

เขาไม่เคยพบเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ก็เลยทำการรักษาจอมปลวกนี้เอาไว้เป็นอย่างดี
เพราะเชื่อว่าจอมปลวกเกิดในบ้านของตัวเองแล้ว

ปกปักรักษาครอบครัวของตัวเอง
ก็เหมือนหลายที่ที่เขาเชื่อว่า
จอมปลวกจะมาให้โชคกับให้ลาบ

ยังไม่หมดค่ะไปดูจอมปลวกพญานาคกันแล้ว
ไปดูจอมปลวกเจ้าที่กันต่อ

ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์

จอมปลวกเจ้าที่ค่ะคุณลักษณะแบบนี้เลย
คือชาวบ้านเขาก็แห่กันมาดูจอมปลวกประหลาด
ที่มีรูปร่างลักษณะเป็นแถ่งสูงแบบนี้
เป็นแท่งสูงปกติจอมปลวกจะคล้ายกับรูประคังคว่ำที่เราเห็นกันไปนะคะ
แต่อันนี้เป็นแท่งสูงหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเคย
ที่แปลกกว่าจอมปลวกที่พบก็คือ
ไม่ได้มีแค่จอมปลวกจอมเดียว
แต่มีถึงเก้าจอม
เขาบอกว่ามีเก้าจอมอะ
ที่มันผุดขึ้นมาเรียงกันอยู่บริเวณแถวนี้
แล้วต้นไม้ต้นนี้มีอายุประมาณกว่าร้อยปี
แล้วจอมปลวกก็ผุดขึ้นมาเรียงกันเรียงกันเรียงกัน
จอมด้วยกัน ยังยังยัง

อะไรอีกหลังจากนั้นเขาก็ไปตามร่างทรงมา
ให้ร่างทรงเนี่ยมานั่งทางในดูมาดูซิ

จอมปลวกที่เห็นอยู่นั้นคือ
เจ้าที่เจ้าทางที่มาโปรดมาให้โชคให้ลาบกับคนในหมู่บ้าน
งานนี้ก็เลยยิ่งสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างมากเลย
ก็ย้ำคุณผู้ชมเลยว่า
หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดนึงแล้ว
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
โดยเฉพาะความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น
แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านที่แตกต่างกันออกไป
แต่อย่างที่บอกแหละว่าบ้านไหนเขาบอกว่าจอมปลวกขึ้นเนี่ย

จอมปลวกแต่ละมุมที่เกิดขึ้นก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป

ใช่ถ้าเกิดทางทิศใต้นะจะได้ของกำนัน

แต่ว่าจะไม่ได้จากผู้ใหญ่นะจะได้จากกำนัน
กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เกี่ยว เป็นของรางวัลของขอบคุณของชื่นชมของฝาก

เคยได้ยินหมอรู้จักไหมหมอปลา
เอือกเอือกอะหมอปลา หมอปลาได้ดูอยู่อย่าโกรธผมนะเพราะผมดูอยู่
แล้วผมเห็นหมอปลาชอบทำแบบนี้เรื่องปลวกเจ้าที่
ถ้าเป็นปลวกเจ้าที่ของจริงหมอปลาบอกว่ามันต้องมีโฉนดที่ดินด้วย
ไม่มีแสดงว่าไม่ใช่จอมปลวกเจ้าที่ครับ
เขาอาจจะยังผ่อนไม่หมด เลยยังไม่ได้ โฉนด ใช่ อ๋อก็เลยยังไม่ได้โฉนด โอ๊ย ดิฉัน เห็นไหมมีสาระ
ดิฉันไม่น่าตั้งใจฟังคุณเลยเสียเวลาดิฉันมาก